กรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวปลาหินชิงทองในพื้นที่
สพศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา

อันนี้กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นี่นะคะ
ใช้เวลาในการก่อเหตุสิบนาทีเท่านั้นนะคะ
คือวันก่อเหตุ ยี่สิบแปด ธันวา สามสิบ ธันวาค่ะ
ตามไปจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ
ที่จังหวัดชุมพร หนีไปกบดานที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหารายนี้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
รู้ไหมคะว่าเหตุผลเนี่ยที่ชิงทองไปมูลค่าทองคำเนี่ยกว่าครึ่งล้านนะคะ
สาเหตุผีพนันเข้าสิงค่ะเป็นหนี้พนันออนไลน์แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะคะ
ก็เลยต้องมาก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เงินเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะแจกแจงให้ดูแบบนี้นะคะว่าปมเหตุในการก่อเหตุมีอะไรบ้าง
นี่นอกระบบสองแสนบาทช่วงปีใหม่อยากพาแฟนไปเที่ยวภูเก็ตไม่มีเงิน
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้รวมถึงติดพนันออนไลน์ด้วยนะคะ
แล้วได้ไปเที่ยวไหมล่ะ ไม่ได้ไปไปเที่ยวคุกแทนค่ะนะคะ
ตำรวจโรงพักศรีมหาโพธิค่ะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายรุ่งเพชร
นามสกุลน้อยศรีอายุยี่สิบสองปีเองอะค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเนมนะคะ ครับ
เป็นคนร้ายที่บุกเดี่ยวไปปลาหินชิงทองร้านทองเนี่ยอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่ตำบลท่าตูม
ที่ ปราจีนบุรีนี่ค่ะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแบบนี้นะคะ
ได้ทองไปยี่สิบเอ็ดเส้นน้ำหนักสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์คุณผู้ชม
คนร้ายก็คือนายเนมเนี่ยสารภาพบอกว่าก่อเหตุเมื่อสักครู่ให้ดูแล้วว่าปมเหตุในการก่อเหตุเนี่ยเนื่องจากอะไรนะคะ
ตำรวจนำตัวนายเนมไปชี้ตามจุดต่างทั้งภายในห้างทั้งนอกห้าง
ตั้งแต่กรณีที่นายเนมเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์วนมาดูลาดเหลาก่อนแล้วตัดสินใจก่อเหตุในช่วงที่คนเนี่ยเริ่มซาแล้ว
โดยการปาหินเข้าไปในร้านทองแล้วกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปกวาดทองในตู้ มูลค่าเกือบหกแสนบาทนะคะ
พอทำแผนเสร็จปุ๊บผู้ต้องหาค่ะยกมือไหว้ขอโทษพนักงานในร้านทอง
คุณแก้วตายายเกดเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านเป็นตัวแทนมาพูดกับนายเนมนะคะบอกว่าอยากให้นายเนมเนี่ยกลับตัวกลับใจ
อย่าไปก่อเหตุแบบนี้อีกอย่าไปก่อเหตุซ้ำอีกนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยกลับไปที่โรงพักเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติม
ตำรวจมีการตั้งข้อกล่าวหาคือ

ผู้จัดการร้านเนี่ยขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกภาคส่วนเลยนะคะที่ช่วยกันอย่างเต็มความสามารถ
เร็วนะคะตำรวจทำงานเร็วผ่านไปสองวันจับกลุ่มคนร้ายได้ค่ะ
และที่สำคัญคือก่อนที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เนี่ยผู้จัดการร้านบอกว่า
พนักงานร้านอยู่กันแบบไม่ผาสุกหวาดภาวะเพราะกลัวว่าคนร้าย
จะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่านะคะ

บอกว่าเพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะคะ
ถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ
จะช้าจะเร็วเท่านั้นแหละ ใช่ค่ะ น้องๆครับ วัยรุ่นเยาวชนทั้งหลาย